ข้อมูลส่งอะไรกันลำบาก ใช่เดี๋ยวเราต้องต้องไปรวมกันนะครับ ไปเดี๋ยวเรียกเลยนะ ไปตรวจสถานที่ก่อน ต่อต่อ ไอ้ยา
เอาซ้ำเอาก่อน ไม่เกี่ยวกับ
เนี่ยเรียบร้อยด้วยลิ้น นี่มุยดับนี่ก็ได้
น้อยอยู่แล้ว มีไหมหมดแล้ว มีอีกไหม แอร์แอร์แอร์ระวังปืน เอาไปเลยเอาไปเลยดีๆระเบิด
ไปไปนอกไกลก่อน เปียกเลย
ออกไปเลยออกไปเลยนั่นไป